พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
คนเลยบอกว่าเพื่อไทยบอกช้าไปหรือเปล่า

เรื่องรัฐประหารถ้าเกิดบอกบอกเร็วบอกช้าบอก

ครับมันอีกสองวันก็ตัวตัวตัวผมเองผมก็เป็นคนชัดเจนมาโดยตลอดนะ

มาบอกช่วงหลังหรือบอกตั้งแต่ช่วงแรก ไม่ทราบเหมือนกันสามสี่อาทิตย์
ที่ผ่านมามั้งผมจำผมจำเวลาไม่ได้เหมือนกันแล้วล่ะ
ใช่ไหมครับ คือคือช่วงนั้นเนี่ยคนบอกว่าโอ้โหโพลหรือว่า
ผลสำรวจต่างเหมือนกับเพื่อไทยคะแนนลดลง
แล้วก้าวไกลเนี่ยเริ่มหายใจรถต้นคอบางโพแซงหน้าด้วย
เพราะคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเอาละเพื่อไทยในประกาศชัด
ว่าทางพลเอกประยุทธ์ทางรวมไทยสร้างชาติไม่เอาแน่
แต่ตอนนั้นเหมือนแบบเอ๊ะทำไมพลังประชารัฐหรือว่าบิ๊กป้อม
ยังยังดูกักกักอยู่ยังยังดูลังเลไม่บอกสักที
เขาก็เลยลังเลเพื่อไทยแล้วเพื่อไทยถึงมาประกาศว่า
สองพักนะที่ไม่เอาด้วยเหมือนที่คุณเศรษฐาบอกผม
ผมในขณะนี้ บอกช้าไปหรือเปล่าทำไม
ไม่ผมผมยังยืนยันครับเลือกตั้งยังอีกตั้งสี่สิบแปดชั่วโมง
จะมีการเริ่มตั้งเลือกตั้งแล้วผมเองผมก็พูดมาสองสามอาทิตย์แล้วนะ
ชัดเจนแล้วนะชัดเจนในหลักการแล้วนะไม่ได้
ไม่ได้โยเยไม่ได้ไม่ได้มีความประสงค์อะไรทั้งสิ้นเราเองเราท่าน
พี่หมอสุรพงศ์ก็พูดบนเวทีชัดเจน
คุณภูมิธรรมก็พูดชัดเจนทุกคนทุกคน
น้องที่เป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยก็พูดในเวทีหลายๆเวทีแล้ว
ว่าเราไม่เอารัฐประหารใช่ไหมครับ
แล้วก็เรื่องของการบิดเบียนจุดยืนของของตัวเองเนี่ย
เป็นสถาบัน เราไม่ใช่อยู่ด้วยการเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งเดียว นะครับ
เราเป็นเรามีตัวตน ที่เราจะต้องที่เราจะต้องยึดโยงกับพี่น้องประชาชนแล้วก็หลักการ นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างเช่นถ้าเกิดภูมิใจไทยบอกว่าไม่เอากัญชาเสรี
คุณหนูไม่ได้เอาปืนมาจี้หัวพี่น้องประชาชนนี่ใช่ไหม
ก็ไม่ได้มาจากรากง่าของรัฐประหารใช่ไหม ใช่ไหม
ก็ไม่ได้ติดอะไรนี่ใช่ไหมครับ
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติอันนี้ตัดทิ้งไปได้เลย
ภูมิใจไทยถ้าไม่มีเรื่องกัญชาเสรี
เพื่อเพื่อให้เกียรติภาคภูมิใจไทยนะผมผมเรียนอย่างนี้ว่า
ผมผมพูดเรื่องนโยบายดีกว่า ถ้านโยบายไปด้วยกันได้นะครับนะครับ อ่า
ไม่ไม่ขัดกับนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทย นะครับ ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตใช่ไหมค่าแรงขั้นต่ำเติมเงินให้ทุกครอบครัว
ต่อเดือนสองหมื่นบาทถ้ายังถ้ายังมีไม่ถ้ายังมีไม่เต็มใช่ไหมครับ
การยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรค

ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่ได้ติดอะไรครับ ยกเว้นกัญชาเสรี มันมันก็ต้องไปคุยรายละเอียดอีกครับว่าเขามีอะไรอีกอื่นอีกหรือเปล่า แต่ว่าแต่ว่านโยบาย

เพราะว่าทางพระภูมิชัยก็พูดอย่างชัดเจนเรื่องนี้ใช่ไหมครับเราเองเราพูดชัดเจนว่าเราไม่เอา คุณอนุทินก็พูดชัดเจ

ถ้าภูมิใจไทยจะอยู่ด้วยต้องมีเรื่องต้องสนับสนุนเรื่องนโยบายกัญชาเสรี
ก็แล้วแต่ท่านก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมครับก็เป็นอย่างนั้นก็คือก็คือคงร่วมไม่ได้
ยังต้องคุยกันก่อนไหมถึงเวลาก็คงต้องคุยกันก่อนไหม

ถ้าหลักการถ้าหลักการเขาเปลี่ยนได้ก็คุยใช่ไหมครับ
ผมเชื่อมีคณะกรรมการบริหารอยู่แล้วที่เขาทราบหลักการของพัก
จุดยืนของพรรคที่ชัดเจน นะครับ
คุณเศรษฐาบอกเมื่อสองเดือนก่อนยังกินข้าวคุณอนุทินอยู่เลย

ก็ไม่ได้คุยก็คุยเรื่องบ้านเมืองเป็นห่วงบ้านเมืองธรรมดาธรรมดาแค่นั้นเอง

ก่อนล้มสภาก่อนก่อนก่อนยุบสภาก่อนนานครับก่อน
ก่อนพอสมควรเหมือนกันมีรู้สึกมีมีสถาบันการเงิน
บังเอิญเป็นเจ้าภาพเลี้ยงกันสักเจ็ดแปดคนก็คุยกันสนุกสนานดีไม่มีอะไรครับ จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของ
ไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับ
เขี้ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป